คุณแม่ที่คือท้องแก่มาก
ไปถึงโรงพยาบาลไม่ทันจริงนะคะ

โดยคลอดบนรถกู้ภัย

ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงดีหน้าตาน่ารักค่ะ
นี่เป็นภาพนาทีที่เจ้าหน้าที่มูลนิธิกู้ภัย
สยามรวมใจปู่อินที่จังหวัดระยอง เขาช่วยทำคลอดให้นางสาวดวงเนตรเพชรดินอายุ สามสิบเจ็ด ปีนะคะทำคลอดกันบนรถกู้ภัยแบบนี้ขณะ
ที่เตรียมนำตัวส่งโรงพยาบาล
ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งก่อน
บอกว่ามีหญิงท้องแก่เจ็บท้องใกล้คลอ
อยู่ที่ห้องเช่าริมถนนสายสามหนึ่งเก้าหนึ่งในจังหวัดระยอง
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เข้าไปถึงห้องเช่านี้นะครับ
พบนางสาวดวงเนธร้องด้วยความเจ็บท้องปวดท้อง
และน้ำคร่ำก็ไหลออกมาเป็นจำนวนมาก
เป็นสัญลักษณ์ว่าพร้อมแล้วที่จะคลอด
เจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวขึ้นรถกู้ภัยนะคะ
จะไปส่งที่โรงพยาบาลนิคมพัฒนา
แต่ขับรถไปได้ไม่ถึงสิบนาทีเท่านั้นเอง
ก็ต้องจอดค่ะจอดช่วยกันทำคลอด
เพราะหัวเด็กโผล่ออกมาแล้ว
ในที่สุดเจ้าหน้าที่ช่วยทำคลอดเด็กออกมาได้อย่างปลอดภัยนะคะ
เป็นเด็กผู้หญิงร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงดี
ก่อนที่จะรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลต่อไป
ล่าสุดทั้งแม่แล้วก็เด็กปลอดภัยแล้วนะคะ

ซึ่งคุณแม่ก็ฝากขอบคุณเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ให้ความช่วยเหลือ
เมื่อออกจากโรงพยาบาลจะไปขอบคุณถึงที่อีกครั้งค่ะ